ภรรยารักมาซักซะแบบนี้ถามสามีว่าซ่อนเงินไว้ที่ไหน
สามีได้แต่สวดภายในใจนโมตสะนโมตสะสุดท้ายสามีซ่อนเงินไว้ที่ไหนครับคุณผู้ชม
ในหนังสือสวดมนต์นั่นเอง ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปกันนะฮะ มึงซ่อนตังกูไว้ตั้งแต่มึงไปเอามาเดี๋ยวนี้ นับหนึ่งถึงสามกูให้โอกาสชีวิตมึงต่อยเอี้ย ไปเอามา หนึ่ง

รู้จักคำอะไร เอามาเปิด ใจดวงเดียวเจอ
กูอย่าทายไว้เป็นหลักฐาน อะอันก็ อ่าน เอาละ มึงแม่มสตังค์กูนี่เดี๋ยวกูไปส่งผ้า

หากินหัวนี่

มีแหมก็

ใสบ้าน ฝากฝากหลวงพ่อไว้
เป็นไงคุณ ดูคลิปนี้แล้วก็ยิ้มไปด้วย
คือยิ้มตามคุณสามีดูแกก็ยิ้มซื่อ
ดูหน้าพี่สามีคนนี้สิคุณยิ้มแหย

หน้าตาแบบโอ้ยไม่อยากเลยอะ

คือแล้วตั้งแต่เริ่มรู้เลยคลิปนี้

คุณเมียใช้รีดผ้าเอาเมียถามให้โอกาสแล้วนะ

สวดมนต์อยู่ในใจนโมตสานโมตสา

มาเปิดทีละหน้าทีละหน้าให้เมียดู
แล้วก็เจอเงินทีละหน้าทีละหน้าแบบนี้

หลวงพ่อก็ช่วยไม่ได้นะพี่ผัวขาบอกแบบนี้
ถ้ารักชีวิตอย่าคิดซ่อนเงินเมีย
คนนี้เอามาโพสต์ไว้แบบนี้นะคุณนะ
แล้วก็มีคนเข้าไปแซวกันเยอะเลยนะฮะ
คุณดูสิตอนจังหวะนี้คุณว่ามันหมดหรือยัง

ยิ้มแย่มากเลยขำหน้าพี่เขานะเออนะ

เมียรู้ทุกอย่างเลยคุณ
กลับไปดูที่บ้านนะสามีซ่อนอะไรไว้เปล่า

จริงถ้าเกิดว่าไม่อยากโดนเบิร์ตหัว
จงเป็นคุณหลัวที่ดีคุณสามีที่ดีนะคะ